ก็มาดูสรุปข่าวไอทีในรอบสัปดาห์นะครับ
มีเรื่องของโอ้โหปรากฏการณ์ข่าวสารหมูป่า
แชร์ออกในโลกโซเชียลเยอะมาก
ด้วยการร่วมมือกับกศธโทรคมนาคม

หวังจะเพิ่มจำนวนผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย
จากปัจจุบันที่มีอยู่เกือบ ห้าสิบ ล้านราย
โดยมีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเข้าร่วมงานครั้งนี้ครับ

ใช้โทรศัพท์มือถือค้นหาสัญญาณ
แล้วทำการเชื่อมต่อก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับ

เช่นหัวลำโพงเมกะบางนาเซ็นทรัลเวิร์
ชุมชนทางรถไฟวังกรดจังหวัดพิจิตร
แล้วก็ถนนคนเดินเชียงคาญจังหวัดเลยนั่นเองครับ

เรื่องของปฏิบัติการช่วยเหลือทีมหมูป่าสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง
ช่วงที่ผ่านมาค่ะโซเชียลมีเดียอย่างทวิตเตอร์แล้วก็เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
ถือว่าเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร
จากทั่วทุกมุมโลกนี่เลยหน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะ
สถิติระหว่างวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนถึง สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้า
ซึ่งเป็นวันสิ้นสุดสำหรับภารกิจครั้งนี้
มีข้อความที่เกี่ยวข้องกับปฏิบัติการกว่า แปดแสนสามหมื่นสามพัน ข้อความ
คิดเป็นข้อความเกี่ยวกับการช่วยเหลือต่อวันอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ครั้ง
เรื่องของการมีส่วนร่วมบนข้อความเหล่านั้นพบว่ามีมากถึงกว่า สองล้าน
ครั้ง หรือเฉลี่ยต่อวันอยู่ที่ สิบล้านแปดแสนสามหมื่น ครั้งเลยทีเดียว

โดยช่องทางที่พบว่ามีการสื่อสารมากที่สุดในสี่อันดับแรกนะคะ
ส่วนช่วงเวลานะคะที่มีคนติดตามเหตุการณ์เกี่ยวกับทีมหมูป่าสูงสุด

ช่วงแรกก็คือวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด มิถุนายน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการค้นหาเด็ก
แล้วก็เป็นช่วงวันที่มีการวางแผน
เป็นช่วงการขอความร่วมมือจากฝ่ายต่างหลายคนก็ลุ้น
ก็เลยติดตามช่วงนี้ว่าสรุปแล้วจะใช้วิธีไหนเนี่ยนะ
วันที่สองถึงวันที่สามกรกฎาคม
เป็นช่วงที่พบและเด็กและโค้ช
โดยเฉพาะ ภาพ เป็นภาพที่อยู่บนเนินนมสาว พบเด็กใน ถ้ำแล้ว ใช่ครับ
ส่วนช่วงที่สามช่วงวันที่แปดกรกฎาคม

วันนี้วันแรกเลยเป็นช่วงปฏิบัติการนะคะ
และวันที่สิบเป็นช่วงวันสุดท้าย
ที่พาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำได้ครบ
โดยโพสต์ขอบคุณเจ้าหน้าที่นักดำน้ำทั้งไทยและก็ต่างชาติ
ร่วมกันปฏิบัติภารกิจจนสำเร็จเรียบร้อย
พร้อมกับข้อความการไว้อะไร
และขอบคุณจ่าแซมนายทหารหน่วยซิลที่เสียชีวิต
ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
ส่วนแฮชแท็กที่มีการใช้งานมากที่สุดเลย สาม อันดับแรกช่วงนั้น
แฮชแท็กไปเจอแน่นอนข้อมูล
แฮชแท็กแรกถ้ำหลวง สามแสนสองหมื่นหกร้อยห้าสิบสี่ ข้อความ
ข้อความผมส่วนใหญ่ก็ติดแฮชแท็กถ้ำหลวง
และแฮชแท็กต่อมาวักและแฮชแท็กต่อมาส่วนมากก็จะเป็นเนี่ยค่ะ
แฮชแท็กทีมหมูป่า เจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ข้อความ
และแฮชแท็ก สิบสาม ชีวิตต้องรอด ห้าหมื่นสามพันแปดสิบเก้า ข้อความ
และอย่าลืมแฮชแท็กไทยรัฐทีวีด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะอันนี้สำคัญอย่างยิ่งเลยนะ ใช่ครับ